บอกว่าอะไรคะเงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็

อะไรอีกอะค่าไฟ ค่าไฟ
สะเทือน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขู่ กึ่งนะ
ไม่ขึ้นราคาส่งขายเมืองนอก
ใครไม่กินบ้างอย่าถามคนกินดีกว่า
ใครไม่กินไอ้คนไม่กินมี

คุณผู้ชมเตรียมควักเงินเลยนะคะ
เพราะมีแนวโน้มว่าอาจจะปรับขึ้นราคาจริง
แต่จะปรับเท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวต้องรอ
กรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาเคาะก่อนนะครับ
แต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห้ารายด้วยกัน

มาม่าซื่อสัตว์ไวยำยำนิชชิน
โอ้โห ชื่อดังทั้งนั้นเลยนะคะ ชื่อดังทั้งนั้น เมื่อวานแถลงด้วยกันนะนะ
ใช่ค่ะรวมตัวกันนะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ครับ
แถลงชี้แจงต้นทุนการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่แท้จริง
เพื่อขอตรงเลยขอกระทรวงพาณิชย์ขอปรับขึ้นราคา
หลังจากที่ต้องเห็นใจเขานะ
ฟังตัวเลขที่ไม่ได้ปรับขึ้นมานานถึงสิบห้าปีเนี่ยโอ้โห
คือพยายามนึกอยู่ว่ามันมีสินค้าอื่นใดไหม
ที่ไม่เคยปรับราคานานขนาดนี้ยังนึก ไม่ออกเลยนะฮะ ค่ะ
คือคืออันนี้เรามองเราต้องมองรอบด้านมองในมุมผู้ประกอบการด้วย
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเฮ้ยอะไรวะปุ้ยพูดอยากให้ขึ้นเหรอ
ตังค์ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วมันต้องดูเหตุดูผลด้วย
ใช่ ดูปัจจัยยังไงต่อปุ้ย ค่ะพี่เบิร์ตเชื่อไหมว่า
เขาปรับครั้งล่าสุดเนี่ยปรับเมื่อไหร่ปีไหน
ถ้าสิบห้าปีสักห้าศูนย์ห้าหนึ่งป่ะ
ประมาณนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ต้นทุนน่ะต้นทุนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อืม
เฉลี่ยต้นทุนเนี่ยเพิ่มมากกว่าหนึ่งบาทต่อซองเพิ่มมากกว่าหนึ่งบาทต่อซอง
โดยเฉพาะแป้งสาลีน้ำมันปาล์มที่มีการปรับราคาเพิ่ม สองถึงสาม เท่าตัว
ยังไม่รวมอื่นอีกนะวัตถุดิบการเกษตรเช่นอะไรบ้าง
หอมกระเทียมพริกมีการปรับราคาขึ้นไป แปดถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์

ฟังสมการนี้ดีด้านขวาเนี่ยเท่ากับราคา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วด้านซ้ายเนี่ยไอ้ต้นทุนเขาเนี่ยมันต้องบวกรวมเข้าไป
เมื่อกี้คุณผู้ชมกรุณาแสดงความคิดเห็นมา
ตอนที่เราเปิดรายการเขาบอกว่าก็คุมราคาแป้งสาลีสิ
ไม่ทันแล้วล่ะครับตอนนี้มันขึ้นไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เฉพาะแป้งสาลี ใช่แล้วมีอะไรอีกอะแพ็กเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์

ไอ้ที่มันบวกรวมเข้ามาเนี่ยบวกรวมเข้ามาบวกรวมเข้ามาถามหน่อยไม่เห็นใจเขาหน่อยเหรอ

ใช่ค่ะแล้วน้ำมงน้ำมันที่เป็นต้นทุนค่าขนส่งอีกถูกไหม
เพราะฉะนั้นแล้วช่วงเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ตัวแทนของห้าบริษัท
นี่แหละค่ะจะนำหนังสือที่ลงนามร่วมกันไปยื่นที่กรมการค้าภายใน
เพื่อขอให้อนุมัติปรับราคาขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น
ละสองบาท เป็นซองละแปดบาท ครับ
จากราคาเดิมขายซองละหกบาทใช่ไหม
เรื่องต้นขอให้กรมการค้าภายในอนุมัติให้เสร็จ
ภายใน สามถึงสี่ วันนี้แต่แต่แต่แต่ฟังดีๆนะ
หากไม่ยอมให้ปรับขึ้นราคาสินค้า
ผู้ประกอบการบอกว่าต้องมีการแก้ปัญหาด้วยการปรับสัดส่วนการขาย
ยังไงคะคืออย่างนี้เขามีการขายทั้งในและต่างประเทศถูกไหม

จะมีการเพิ่มสัดส่วนในส่วนที่ไปขายต่างประเทศให้มากขึ้นแทน

คุณไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยบางทีถ้าคุณไม่รีบซื้อ

ดอมพูดแบบนี้เดี๋ยวของหมดต้องหมดเชลล์เลยนะ ใช่

ในกรณีที่เขาไม่อนุญาตให้ปรับขึ้นราคาใช่ไหม

การที่ส่งไปขายตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้นเนี่ย
เพราะสามารถขายหรือว่าขึ้นราคาได้ตามต้นทุนวัตถุดิบที่แท้จริง
จากสัดส่วนขายในต่างประเทศเนี่ย
ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็จะไปเพิ่มสัดส่วนเป็น สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โดยในต่างประเทศเนี่ยจะเฉลี่ยขายอยู่ที่ซองละประมาณเท่าไหร่รู้ไหมสิบหก บาท สิบหก อืม

ทั้งนี้นะคะหากสถานการณ์ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นอีก
ผู้ประกอบการอาจจะต้องถึงขั้นนี่ไงดอม
ที่กังวลลดกำลังการผลิตลง

ลดกำลังการผลิตแล้วไปเพิ่มสัดส่วนการส่งออกต่างประเทศ
ยิ่งทำให้ในประเทศลดน้อยลงอีก ครับ

ห้างสรรพสินค้าเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อาจจะไม่มีวางขายหรือว่าอาจจะน้อยลงเยอะเลยนะคะ
ทีนี้ทางกรมการค้าภายในว่าไง
อธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม

แหละท่านเองก็ยอมรับนะพี่ เบิร์ต ว่าต้นทุนวัตถุดิบ เออ เออ
บางรายการของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันมีการปรับเพิ่ม
ขึ้นจริง ซึ่งการอนุญาตปรับราคาขายนั้นท่านบอกว่าต้อง
การพิจารณาคืออย่างรอบด้านอย่างรอบครอบที่พี่บอกหลักการอะไรนะ
วินวิน Win win win win model ค่ะผู้ประกอบการต้องผลิตและขายต่อไปได้
ผู้บริโภคต้องได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ท่านบอกว่าตอนนี้ย้ำนะคะย้ำนะคะยังไม่มีการอนุญาตให้มีการปรับขึ้นราคาขาย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและเตือนเลยว่าถ้าเกิดว่ามีการฉวยโอกาสขายขึ้นสินค้า
ซึ่งขึ้นสินค้าราคาแพงขึ้นหรือว่ามีการกักตุลสินค้า
จะมีโทษจำคุกสูงสุดเจ็ดปีปรับสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

คือเราย้ำนะว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการเขาขึ้นนะ
แต่เราพูดถึงปัจจัยว่าทำไมเขาถึงขอขึ้น
เนี่ยปุ้ยนั่งท้องร้องอยู่เนี่ยคุณผู้ชม

ผมก็กินเมื่อวันก่อนก็เพิ่งกินโอ้โห
บ่นได้แต่ก็ต้องดูมุมผู้ประกอบการด้วย
คุณผู้ชมลองนึกดูว่าข้าวผัดกะเพรา
ร้านตามสั่งเนี่ยสิบห้าปีที่แล้วคุณซื้อราคาเท่าไหร่

ไม่ได้ไม่ได้แล้วคือสิ่งที่ต้องทำคือทำยังไงอะ
เพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับชาวบ้านนอกจากไอ้เฟสคนละครึ่งเนี่ย
เมื่อวานกินข้าวกระเพราหมึกไข่ดาวเท่าไหร่รู้ป่ะ เจ็ดสิบ ครับ ค่ะ โอ้โฮ เมื่อก่อนนะสามสิบ สามห้า สี่สิบ อืมนะ ฮะ เอ้าสู้กันเราอยู่เคียงข้างคุณเรายืนเคียงข้างเออ อะ ครับ